สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของคู่รักในวงการบันเทิงอย่างซีศิวัฒน์แล้วก็เอมมี่กลิ่นประทุมค่ะ
ซึ่งหนุ่มซีนะคะก็ขอเป็นกระบอกเสียงออกมาชี้แจงแทนภรรยาสาว
ถึงกรณีที่ชาวเน็ตนั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าสาวเอมมี่นั้นดูสู้ผอมจนผิดหูผิดตาค่ะ
แม้จะใช้ชีวิตคู่กับภรรยาคนสวยมานานหลายปีนะคะ
แต่ซีซีวัตก็ยังยืนยันว่าตัวเองและเอมมี่นั้นมีความเห็นตรงกันว่ายังไม่พร้อมจะมีเบบี
เนื่องจากยังแฮปปี้กับการใช้ชีวิตคู่ลำพังกันสองคน
แต่ก็ได้ปรึกษาแพทย์เป็นการเรื่องฝากไข่ไว้บ้างแล้วนะคะสำหรับการที่จะมีทายาทในอนาคต
ส่วนประเด็นในโลกโซเชียลที่เอมมี่ถูกวิจารณ์รูปร่างที่ดูสู้ผอมจนเกินเหตุ
หลังจากลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างจริงจัง
นักแสดงหนุ่มก็ออกตัวแทนภรรยาว่าภาพที่ลงโซเชียลอาจจะเป็นมุมกล้องที่ทำให้ภรรยานั้นดูผอมกว่าตัวจริง
พร้อมกับยืนยันว่าภรรยาสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยค่ะ
จริงๆมันเป็นมุมกล้องอะไรครับผมว่านะมันคือจริงๆตัวเขาเองไม่ได้ไม่ได้ผอมขนาดนั้นหรอกครับแต่แต่ก็ขอขอบพระคุณที่ทุกคนเป็นห่วงครับ ภรรยาผมยังดูแลตัวเองอยู่เขาออกกำลังกายแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้อดอาหารทานปกตินี่แหละครับไม่ได้ไม่ได้ตัดคาร์บตัดไขมันไม่ได้ตัดอะไรเลยกินปกติหลังแต่งงานนะคือมันอ้วนขึ้นมาเยอะมากคือผมเองก็ขึ้นมาสิบโลฮะมันเลยดูแปลกแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูเมื่อสมัยตอนที่เรายัง
เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคนอาจจะพูดแรงแต่ว่าผมว่าเขาคงจะหวังดีมั้งครับ